ช่วงนี้ค่ะประเด็นวงการบันเทิงเนี่ย
มีมากมายทีเดียวร้อนแรงทั้งนั้นเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะกับคุณคริสหอวังค่ะ
ที่เขานั้นไปรับเป็นพรีเซนเตอร์
ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวยี่ห้อหนึ่งค่ะ
แต่ว่าทำไมถึงโดนประกาศประเด็นดราม่าขึ้นมาได้

เกิดเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลทันที หลังจากมีคลิปโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อผิวขาว เผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube โดยมีนักแส
ชื่อดังคริสหอวังเป็นพรีเซนเตอร์ ประเด็นที่ถูกชาวเน็ตจวกยับก็คงหนีไม่พ้นสโลแกนแค่ขาวก็ชนะ ที่ดูเหมือนจะสร้างความแตกต่างระหว่างสีผิว
ขณะที่เพจดังบนโลกออนไลน์ก็หยิบประเด็นนี้มาวิจารณ์นักแสดงสาวแบบไม่ไว้หน้า
รับงานนี้โดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมาและยังเป็นการปลูกฝังค่านิยมผิดให้กับสังคมด้วย
ซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจนเป็นประเด็นร้อนของวันเลยทีเดียว
ฝากนางเอกดังคริสหอวังก็ดูเหมือนจะรับทราบถึงดราม่าที่เกิดขึ้น
ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพใบหน้าเศร้าส้อยเหมือนมีน้ำตาคลอเบ้าลงอินสตาแกรมส่วนตัว
แคปชั่นใต้ภาพว่าโฟกัสงานนี้ก็มีเหล่าแฟนคลับที่ทราบเรื่องเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
ซึ่งหลังจากนี้ก็ยังคงต้องรอติดตามว่าเจ้าตัวจะออกมาชี้แจงว่าอย่างไรค่ะ
และไม่เพียงแต่ในบ้านเราเท่านั้นนะคะที่วิภาควิจารณ์ถึงประเด็นนี้
โดยระบุว่าโฆษณาผลิตภัณฑ์ความงามที่อ้างว่า
ผิวขาวคือกุญแจแห่งความสำเร็จกำลังถูกโจมตี
และวิภาควิจารณ์อย่างหนักในประเทศไทยว่าเป็นการเหยียดผิว

ก็เคยมีโฆษณาที่นำเสนอเนื้อหาไปในทางเหยียดผิวอย่างน้อย สอง ผลิตภัณฑ์
ซึ่งล่าสุดทางเจ้าของผลิตภัณฑ์ได้แสดงความรับผิดชอบ
การถอดโฆษณาชุดดังกล่าวออกจากทุกสื่อแล้ว
พร้อมกับออกประกาศขอโทษอย่างเป็นทางการทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ซึ่งใจความคือในฐานะเจ้าของคลิปโฆษณาดังกล่าว
ขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
โดยพร้อมจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
พร้อมยืนยันว่าทางบริษัทไม่ได้มีเจตนาที่จะส่อสื่อสารไปในทางการเหยียดสีผิวหรือเชื้อชาติแต่อย่างใด
อย่างไรก็ตามเรื่องสีผิวคงไม่ใช่ตัววัดคุณค่าความเป็นคนหรือความสำเร็จในชีวิต
เพราะหากจะว่ากันตามจริงในวงการบันเทิงระดับอินเตอร์ก็มีดารานักร้องนางแบบผิวสีมากมายที่สร้างสรรค์ผลงานจนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก
ส่วนฝั่งของไทยเองก็มีไม่น้อยที่เป็นสาวผิวคล้ำ แต่ก็ประสบความสำเร็จในแง่มุมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นสองนักแสดงสาวมากฝีมือว่าที่คุณแม่มือใหม่เบนซ์พรชิตา และคุณแม่ป้ายแดงสุดแซ่บโอปอปานิสรา ดีว่ารุ่นใหม่แก้มวิชญานี
รวมถึงนักแสดงสาวดีกรีนางงามเมย่านนทวัน ซึ่งพวกเธอทั้งหมดที่กล่าวมานี้ล้วนมีความมั่นใจและภูมิใจในสีผิวของตัวเองทั้งสิ้น
และความเชื่อมั่นเหล่านี้ก็ส่งให้พวกเธอเปล่งประกายเจิดจรัสอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงได้อย่างงดงามเต็มภาคภูมิ
ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยค่ะเรื่องการเหยียดสีผิวเนี่ยก็ถูกนำมาพูดกันอยู่เสมอๆนะคะ
ทั่วโลกค่ะเขาก็ให้ความสำคัญเหมือนกันนะว่าไม่ควรจะเหยียดสีผิวซึ่งกันและกัน
อย่างที่บอกไปว่าหลายปีก่อนเคยเกิดกรณีนี้ขึ้นมาแล้ว

ต้องออกการแถลงการขอโทษเป็นยกใหญ่เลยนั่นเอง
อย่างที่บอกไปแม้ว่าบ้านเราจะมีกูต้งกูต้าขายกันเยอะแยะ
อยากจะให้ขาวกันแต่ว่าอย่าลืมว่า
รากเง่าความเป็นไทยของเราก็ผิว พื้นฐานใช่
สวยจะตายสีน้ำผึ้งเราก็สีเราเองก็สีน้ำผึ้ง